New Voter หรือผู้ที่จะได้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
นับจากเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคม
ซึ่งก็คือผู้ที่จะมีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด ปี
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนกลุ่มนี้มีประมาณ สามล้านสองแสนคน
แม้ New Voter จะไม่สามารถชี้เป็นชี้ตายเปลี่ยนแปลงประเทศได้
แต่ก็ถือว่าเป็นพลังสำคัญ

หลายพรรคให้ความสนใจ New Voter
ให้เทคะแนนให้ผู้สมัครหรือพักของตัวเอง
เพราะสามารถแปลคะแนนเสียงเป็นเก้าอี้สอสอได้ แปดถึงเก้า ที่นั่งเลยทีเดียว
จากสถิติการเลือกตั้งที่ผ่านมา
คนไทยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเฉลี่ยประมาณ
ซึ่งถ้าคิดเป็นตัวเลขสอสอบัญชีรายชื่อ
ก็จะได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ที่นั่ง ซึ่งนับว่าไม่น้อยเลยทีเดียว
เสียงของคนหนุ่มสาวที่ถือเป็นพลังสำคัญไม่น้อยในทางการเมือง